เมื่อวานนี้นะครับไทยรัฐทีวีก็ร่วมถ่ายทอดสดบรรยากาศ
ภายในงานพระราชทานเพลิงศพปทฤษฎี

คลิกเข้ามาชมการถ่ายทอดสดจำนวนมากทีเดียวนะครับ

นอกจากนี้ในโลกโซเชียลก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความอาลัยผ่านแฮชแท็กต่างๆ มากมายด้วยครับ
มีแฟนคลับ และก็ประชาชนชาวไทย รวมถึงชาวต่างประเทศ

ผู้ชมยังได้ร่วมกันส่งข้อความเป็นรูปหัวใจสีเขียวที่เป็นสีที่คุณปอทฤษฎีชอบ
ในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อจะสื่อถึงความรักความอาลัยที่มีต่อคุณปอทฤษฎี
นับได้ หนึ่งแสนสี่หมื่น ครั้ง
แล้วก็ผู้ยอดผู้เข้าชมนะครับสูงสุดตลอดทั้งช่วงเวลาเนี่ย หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสองพัน ครั้งนะครับ
ก็ถือว่าสูงเป็นสถิติทีเดียว
ด้านสถิติในโลกโซเชียลก็มีแฮชแท็กนะครับที่ติดอันดับหนึ่งของ Twitter ประเทศไทย
ก็มีผู้ทวีตไปทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ข้อความ
มีผู้โพสต์ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ภาพ
ประพันธ์โดยคุณนันทวัฒน์สายันระบุแบบนี้ครับ
ทฤษฎีผู้นี้ที่เรารัก จำต้องจากไปไกลไร้เคียงข้าง
แต่เชื่อเถิดความดีไม่จืดจาง แสงนำทางส่องสว่างกลางนาที
มกราฟ้าเศร้าหมอง พระเอกต้องลาแล้วทุกถิ่นที่
ประเทศไทยสิ้นชื่อทฤษฎี คงไว้แต่ความดีที่เคยทำ
มกราในครานี้ เวลาที่แมลงปอล้อความฝัน
หลับเถิดนะอย่าได้ห่วงห่วงรำพันทุกคืนวันไม่ลืมกันปอทฤษฎี